คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของทุเรียนหมอนทอง
แต่ว่าเราไม่ได้ดูทุเรียนในบ้านเรานะ

เขาไปตรวจสอบข้อมูลการรับจดทะเบียน
คือจดลิขสิทธิ์ต่างเกี่ยวกับเรื่องของชื่อสินค้า

และไปพบคำว่าหมอนทอง

เขาใช้คำว่าจินเจินโท

ใช่ฮะเอาไปจดทะเบียนการค้าในประเทศจีน
ทีนี้แหละครับทางกระทรวงพาณิชย์
อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา

ก็เลยต้องส่งหนังสือ

ว่าจริงแล้วเนี่ยคำว่าหมอนทองเนี่ย
เป็นชื่อพันธุ์ผลไม้ทุเรียนของไทย

และไม่อาจเอาไปจดทะเบียนเป็นเครื่องหมายการค้าได้
เพราะเขาไปจดทะเบียนเป็นสินค้า

เป็นผลไม้อบแห้งอย่างนี้ นะครับ

ถึงสำนักงานเครื่องหมายการค้าแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
เพื่อแสดงข้อกังวลในการรับจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า
คำว่าหมอนทองเป็นเครื่องหมายการค้าในจีน
เนื่องจากทั่วโลกทราบโดยทั่วกัน
ว่าหมอนทองเป็นชื่อพันธุ์ผลไม้ทุเรียนของไทย
จึงไม่สามารถจะเอาชื่อนี้ไปจดทะเบียนเป็นเครื่องหมายการค้าในจีนได้นะครับ
กรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลการรับจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า
คำว่าหมอนทองหรือในภาษาจีนคือจินเจินโท
เว็บไซต์ของสำนักงานเครื่องหมายการค้าของจีนนะครับ
ก็เพราะว่ามีผู้ประกอบการหลายรายด้วยนะของจีนนะ
นำคำว่าหมอนทองทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษ
จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในรายการสินค้า
จำพวกผลไม้อบแห้งทุเรียนอบแห้งแล้วก็ขนมขบเคี้ยว
ซึ่งแน่นอนอาจจะเกิดปัญหาในอนาคตว่าหากผู้ประกอบการไทย
ใช้คำว่าจินเจินโทเป็นส่วนหนึ่งของชื่อแบรนด์
หรือว่าปรากฏบนบรรจุภัณฑ์แบบเด่นชัดที่ส่งออกไปขายในจีน
อาจจะเป็นประเด็นให้เกิดการฟ้องร้องได้
ผลิตภัณฑ์ไทยของเราจะเขียนง่ายเลย

มันก็จะอาจจะตรงกับถ้าจะเขียนเป็นภาษาจีน
ให้คนจีนได้รู้ว่านี่คือหมอนทองใช่ไหม
อาจจะเป็นจินเจินโทอบแห้งภาษาจีนว่าไงก็ไม่รู้แหละ ครับ
จะกลายเป็นการละเมิดชื่อของเขา

คำพูดแปลออกมาแล้วมันลักษณะซ้ำกันคล้ายกัน

แล้วทีนี้ถ้าเขาใช้ไปแล้วเราจะเรียกหมอนทองว่าอย่างไรล่ะ นะฮะ นั่นสิ
ทั้งนี้ไทยจึงขอความร่วมมือจีน
ให้ข้อมูลด้านกฎหมายเครื่องหมายการค้าของจีน
แล้วก็ร่วมกันแสวงหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน
และหลีกเลี่ยงไม่ให้บุคคลใดถือครองสิทธิ์
ในคำว่าหมอนทองเป็นเครื่องหมายการค้านะครับ
ธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญายังบอกอีกนะครับว่าขณะนี้
ยังไม่พบข้อร้องเรียนจากผู้ประกอบการไทย

แต่เบื้องต้นได้ประสานไปยังกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
และสำนักงานพาณิชย์ในต่างประเทศณกรุงปักกิ่ง
เพื่อขอข้อมูลการค้าของผู้ประกอบการไทย
ส่งออกสินค้าในรายการสินค้าทุเรียนหมอนทองไปจีน
เพื่อสร้างความรับรู้ที่ถูกต้อง
และร่วมกันแสวงหาแนวทางในการลดผลกระทบด้านการส่งออกแล้ว
เห็นไหมถ้าการส่งออกเราอาจจะมีปัญหา

เขาก็บอกอ้าวคุณเอาเครื่องหมายการค้าผมไปใช้นี่

เวลาเรียกชื่อภาษาจีนเวลาส่งขายกินเจนโทอยู่แล้ว
ติดป้ายข้างรถโกดังต่างมากมายก็จะเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เลยนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องมีการเข้าไปตรวจสอบกันนะประสานงานกันระหว่างไทยกับจีน
นะครับ กระทรวงพาณิชย์เขาเป็นห่วงมาเรื่องนี้นะคะ